คุณผู้ชมคะตกลงเกิดอะไรขึ้นกับอดีตสามะเนรผีปอบ
ที่หมอปลารับไปอยู่ด้วยที่บ้านที่เพชรบุรี
ไม่ได้จะไปตอกย้ำเรื่องในอดีตของเขานะคะ
แต่ถ้าเรียกแบบนี้คุณผู้ชมจะได้จำได้
ชื่อจริงของเขาก็คือนายเจริญทรัพย์ศรีนวลอายุสามสิบห้าปี
เขาเรียกตัวเองว่าแม่ย่าแต่เขาเคยด่งดังในอดีตนะคะ
ออกรายการคนก็เรียกกันว่าอดีตสามเณรผีปอบ
เพราะว่าทำพิธีกินไส้กินเป็ดอะไรสดอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
แต่ประเด็นก็คือเนี่ยอันนี้คือภาพในอดีตของเขา
ประเด็นก็คือคือหลังจากภาพในอดีตตรงนี้
เขาก็กลายเป็นว่านุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็ตระเวนปั่นจักรยานไปตามที่นั่นที่นี่
ไปดูดวงให้คนนั้นคนนี้ก็อยู่อย่างยากลำบากนั่นแหละ
ทีมข่าวของเราไปเจอแล้วก็หมอปลาก็ไปหา
หมอปลาบอกว่าเห็นใจสงสารมากอยากจะให้โอกาส
พาไปอยู่บ้านเนี่ยตอนที่หมอปลาไปหาแล้วก็พาไปอยู่บ้าน
พาไปอยู่บ้านที่เพชรบุรีขึ้นรถตู้ไปกับหมอปลาเลย
ตอนแรกก็น่าจะจบแบบ happy ending น่าจะมีความสุขดี
เพราะไปถึงบ้านหมอปลาตอนนั้นเนี่ยโอ้โห
ก็มีจักรยานคันใหม่หมอปลาซื้อให้สีชมพูอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ทำไมคะเนี่ยจักรยานคันใหม่ของเขาดูเขามีความสุขนะ
ทำไมไปไปมาเขาบอกว่าไม่เอาละอยากหนีออกจากบ้านหมอปลา
ถึงขั้นบอกอยากหนีออกจากบ้านเลยคุณผู้ชม
เนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวแบบนี้ ไม่มีความสุขแล้วที่บ้านหมอปลา
มีแต่ความทุกข์ ความทุกข์เนี่ยไม่ได้เกิดจากหมอปลาหรือคุณน้ำฟ้าเจ้าของบ้านนะ
แต่ความทุกข์มันเกิดจากคนที่มาอยู่ที่บ้านหมอปลานี่แหละ
ทำไมมีแต่คนอิจฉาริษยานินทากัน มาอยู่ที่นี่ครึ่งเดือนแล้ว ไม่เห็นได้ทำอะไรเลย
ถ้าอยู่เฉยเนี่ยไม่เอานะไม่ชอบอยู่เฉย แต่ก็ดื่มเบียร์นะ ครับ
เขาก็ดื่มเบียร์คลายเครียดเขาบอกแบบนี้ดื่มเบียร์วันละกระป๋องหนึ่งสองกระป๋องบ้างอะไรแบบเนี้ย
วันนี้ไม่มีความสุข อยู่ไม่มีความสุขอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข
ครับมันเกิดจากอะไรอะ อ๋อ คนนี่หมายถึงสิ่ง แวดล้อม เกิดจากคนข้างใน ไม่ได้
ไม่ได้เกิดกับเจ้าของบ้าน อ๋อสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือแขกที่อยู่ ที่บ้าน เออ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
เธอเป็นผู้ชายนะคะแต่ก็ชอบแต่งกายเป็นผู้หญิงจิตใจเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย
ทีนี้ค่ะนายเจริญทรัพย์หรือแม่ย่าคนนี้เนี่ยบอกว่า คือ เอาจริงๆแล้วเนี่ย
เขาอยู่แล้วเขาไม่สบายใจคนอื่นอื่นที่อยู่บ้านหมอปลาครับ
แต่คนอื่นที่ อยู่ใน บ้านหมอปลาบอกว่า โอ้โหเรื่องมันเป็นแบบนี้ต่างหากล่ะ สาว ว่าให้ กินหมากแล้วนะก็อย่าตามใจแล้วนะเออ
เรื่องมันมีอยู่ว่า แม่ย่าเนี่ยชอบให้คนที่อยู่ในนั้น
คนที่อยู่ในบ้านหมอปลาเนี่ยไปซื้อเบียร์ ใช้ให้คนไปซื้อเบียร์ทุกวัน
พอใครไม่ไปซื้อให้ก็อารมณ์เสียฉุนเฉียวไม่พอใจ
บางครั้งก็ชอบต่อว่าคนที่ไปซื้อเบียร์ให้ว่าอ้าวซื้อให้แล้วทำไมไม่ทอนตังค์
อ้าวทีนี้เรื่องมันไม่เหมือนกันแล้วนะคะเรื่องที่แม่ย่าบอกกับเรื่องที่คนที่อยู่
บ้านหมอปลาเขาบอก
ไปซื้อเบียร์ วานไปซื้อหน่อยได้ไหมสองวันเนี่ยแกแกจะวานฉัน
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหมอด่าอยากกินก็ไปซื้อเองเลยว่างี้
ให้ไปซื้อเท่าไหร่กี่กระป๋อง เมื่อวานนี้บอกห้ากระป๋อง แต่ฉันไม่ไป โอ้
แล้วก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นบอกพูดเฉยๆแต่ไม่มีตังค์ อืม
พูดเฉยแต่ไม่มีเงินยื่นให้ คือหนูจะดูลอตเตอรี่อะค่ะ
แล้วเขาก็จะเดินมาประมาณว่าอยากได้เบอร์เลขนี้เขาจะชอบให้หวยค่ะ
ชอบให้หวยแล้วก็บอกซื้อเลขนี้นะเดี๋ยวแม่ย่าจะซื้อเลขนี้นะ
แล้วเขาก็หยิบอะคนละใบเสร็จแล้วเขาก็ถือไปตั้ง
ตั้งแต่วันที่สองครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อเมื่อวันสองวันนี้ก็อีกใบหนึ่ง
ซื้อแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบ่งกันอะไรประมาณนี้แต่เงินไม่จ่ายนะคะ
นี่นะคะทีนี้เรื่องมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ย้อนเรื่องนิดเดียวนะคะ
สิบสามมิถุนายนมีคนเจออดีตสามเณรผีปอบปั่นจักรยานอยู่ที่อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
หมอปลาก็ไปรับตัวมาอยู่ด้วยที่เพชรบุรีเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ล่ะค่ะอดีตสามเณรผีปอบออกมาประกาศว่าอยากจะออกจากบ้านหมอปลานะคะ
เราก็เลยตามเรื่องให้อะค่ะก็สงสัยแหละว่าเอ๊ะนึกว่า อยู่อย่างมี ความสุขดี วันนี้ไม่มีความสุขไม่มีความ
ซึ่งจริงแล้วตอนไปอยู่ก็ดูเนี่ยเขาก็ดูสดใสนะคะ
ถ้าดูจากการแต่งตัว สีหน้าท่าทาง อะไรแบบนี้เนาะ แต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาอยากหนี ออกจากบ้านหมอปลาเลยอะค่ะเกิด จากคน ข้างใน อืม ไม่ได้ไม่ได้เกิดมาจากของนอก
บอกอยากออก ไม่รู้ออกหรือยังนะวันนี้นะ เราก็เจอหมอปลามือปราบสัมภเวสีเจ้าของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ ถึงร้อยคน คน
หมอปลาบอกว่าตั้งแต่เนี่ยแม่ย่าเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปนะครับ
คือตั้งใจให้มาฝึกอาชีพนะไม่อยากให้ไปเร่ร่อนปั่นจักรยานไปเรื่อยนะครับ
สุดท้ายพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนหลายอย่างอันนี้หมอปลาบอกนะอย่างเช่น
คือให้หมอนวดแผนไทยให้มาสอนพวกวิชาจับเส้นฝึกอาชีพให้
ปรากฏว่าสอนได้สองสามชั่วโมงหมอนวดนี่แบบทนพฤติกรรมไม่ไหวขอถอนตัวกันหมดเลยนะฮะ
แต่ละคนขอถอนตัวหมดถามว่าทำไมอะ
ก็อดีตเนี่ยฮะสมเนรคนนี้เนี่ยหมอนวดเนี่ยต้องคลานเข่าเข้าไปหา
ต้องเอาเบียร์มาถวายเขาอะไรประมาณอย่างเนี้ย
คือมันเยอะแยะไปหมดมันผิดสัญญาใจกันไปหมด

เขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรจริงผมไม่ได้ให้เขาทำอะไรเนื่องจากว่า ร่างกายเขาเนี่ยมันยังไม่แข็งแรง เราก็ต้องการให้ร่างกายเขาแข็งแรงและสิ่งพอเราให้ทำการเรียนนวดเขาก็ไม่รับ แล้วจะให้ทำอะไรล่ะ แม้กระทั่งเขาอยู่บ้านผมเนี่ยเขาก็ชอบดูดวงการดูดวงน่ะมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่แล้วแต่เมื่อมันเป็นความสุขของเขาเราก็ตามใจเขานะเราก็
ตามใจคือเราไม่ไปเปิดหูเปิดตาดูเขาก็ปล่อยเขาไปอยากให้เขามีความสุขเหมือนเขาเป็นคนขาดความอบอุ่นคือทุกคนผมกล้าพูดว่าไม่เคยมีใครไปมีปัญหากับแม่ย่าแต่เพียงคนเหล่านั้นเขาไม่ตามใจแม่ย่า หลังจากนี้พอมันเป็นเรื่องแบบนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวานได้พูดคุยกันไหมครับได้คุยกัน ก็ผมไม่อยากพูดคุยกับเขาอะเพราะว่า เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ นะเขาเพียงแต่เขา
บอกสื่อว่าว่า มายังไงไม่ไม่ส่งเขากลับ คือเราก็บอกแล้วว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดการเดินทางเนี่ยมันไม่ดีหรอกเราก็สอนเขานะไม่ใช่ว่าเรา ไม่ล้างเราล้างเขานะว่า เขาอ้างว่าเขาอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเราก็ถามว่าแล้วคุณจะทำอะไรล่ะเพราะช่วงนี้มันช่วงโควิดอยู่นะ
ก็หมอปลาบอกว่าคงไม่ถึงขั้นว่าจะพาไปส่งไปกลับไปทิ้งอะไรที่ไหนอะไรยังไงเอาเป็นว่าถ้าอยากออกจากบ้านก็ไม่ขัดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ